ทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศได้สัมผัสกับอากาศ
หนาวเย็นๆหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิทั่วไทย
จะเริ่มอุ่นขึ้นเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company นะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าปัจจัยสำคัญอย่าง
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าบริเวณแถบสีฟ้าก็คือมวลอากาศเย็นนั้น
กลุ่มแค่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้นจากการอ่อนกำลังลงในครั้งนี้เองนะครับ
ทำให้ทั่วไทยอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับโดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าในวันพรุ่งนี้นั้นอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนครับหลังจากที่อุณหภูมิสูงขึ้นนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของหมอกที่อาจจะลงจัดในหลายพื้นที่นะครับ
ซึ่งหมอกเหล่านี้นั้นเกิดจากการที่เมื่อใดก็ตามที่บริเวณความกดอากาศสูง
ว่ามวลอากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังลงไปเนี่ยนะครับก็จะถูกแทนที่ด้วยความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากท้องทะเลนะครับ
ชื้นเหล่านี้นั้นเมื่อพัดเข้ามาบริเวณพื้นทวีปแล้วไปปะทะเข้ากับความเย็นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตอนเช้า
จึงสามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นหมอก
ตะวันตกจากประเทศพม่านะครับเคลื่อนที่ปกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศก็พบว่าหลังจากนี้
อิทธิพลดังกล่าวนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ฝนที่ตกนั้นก็จะลดลงจะยังคงตกอยู่บ้างนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเท่านั้น

แน่นอนฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว
ในการเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องเจอกับภาวะภัยแรงอย่างรุนแรงในปีนี้
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับ
ก็ช่วยเติมเต็มน้ำในเขื่อนในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
โดยฝนที่ตกลงมานั้นก็ทำให้แม่น้ำปิงในจังหวัดเชียงใหม่
แม่น้ำน่านในจังหวัดน่านมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทำให้มีน้ำเติมเต็มในเขื่อนภูมิพลรวมไปถึงเขื่อนศิริกิจ
ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานนั้นแม่น้ำโขงในจังหวัดน้องคาย
การนครพนมก็มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน

แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบล่าสุด
พบว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่ทั่วประเทศไทย
ยังคงมีปริมาณต่ำกว่าเกณฑ์กักเก็บต่ำสุด

ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ดังนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไป
การบริหารจัดการน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว

ที่ตอนนี้มีการคาดการณ์นะครับว่า
เราจะต้องเผชิญอย่างหนักหน่วงตลอดทั้งปีนี้ครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ